สำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคะ ที่อยากจะหลุดพ้นจากความยากจนก็เดินทางไปร่วมอบรมปูพื้นฐาน สาม ธุรกิจที่ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เพื่อนำความรู้เหล่านี้นะคะ ไปต่อยอดในการสร้างอาชีพที่มั่นคงในอนาคตค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ใช้โมเดลนี้ในการฝึกอบรมอาชีพในโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเฟสสองนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เทคนิคการตกแต่งทรงผม ทั้งการเกล้าผม และการเซ็ตผม จากโรงเรียนเสริมสวยคุณโจ คือหนึ่งในหลักสูตรของ
ให้แก่ผู้มีรายได้น้อยและผู้ว่างงาน
เพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวเอง
ก่อนที่โครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเฟสสอง
จะเริ่มฝึกอบรมอาชีพในเดือนพฤษภาคมนี้
เมื่อพี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์จะมีอาชีพ

เราก็จะเน้นหลักๆนะครับ
กับอาชีพที่พี่น้องประชาชนทำได้ไม่ยากนัก
อาชีพยอดนิยมของพี่น้องประชาชน
เช่นร้านเสริมสวยอย่างนี้นะครับ
เราก็ได้จับมือกับสถาบันทางด้านของเสริมความงาม

แล้วก็เข้ามาเชื่อมโยงกับ ส่วนของสถาบันทางด้านเงินทุนนะครับ
แล้วก็สนับสนุนให้เขามีอาชีพได้

คือทำอย่างไรให้เขาพ้นจาก ความยากจน
ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อต่อปีก่อน
อย่างผู้มีรายได้น้อยรายนี้
จีน่าเที่ยวประดิษฐ์ชาวจังหวัดเชียงใหม่
ตั้งใจมาอบรมคอร์สร้านเสริมสวยมืออาชีพ
โดยเฉพาะเพื่อมาตักตวงความรู้
เพราะมีแผนที่จะเปิดร้านเสริมสวยเองในอนาคต
โดยจะเริ่มจากร้านเล็กลงทุนไม่มาก
และอาจเริ่มจากการซื้ออุปกรณ์ช่าง
อย่างใดเป่าผมมือสองสภาพดีมาใช้ก่อน
เพื่อลดต้นทุน
ก็อยากจะ เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยค่ะ
แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคง ในอนาคตนะคะ
คิดว่าร้านเสริมสวยน่าจะในอนาคตนะคะ
น่าจะเป็นอาชีพที่ ทุกคนต้อง ทุกคนต้องเข้าร้านเสริมสวย

แล้วก็ต้อง คิดว่าน่าจะในระยะยาวน่าจะดีค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวก็เป็นผู้หญิงก็จะชอบเกี่ยวกับผมนะ
ก็จะดูแลเส้นผมอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ

ยังมีหลักสูตรร้านอาหารมืออาชีพ ที่จะเน้นการสร้างองค์ความรู้ ด้านการประ
อบธุรกิจร้านอาหารแบบครบวงจร การทำบัญชีรายรับรายจ่ายเบื้องต้น

ที่เข้ารับการพัฒนาสามารถเปิดร้านอาหารแบบเล็กได้เอง
พี่มั่นใจว่าพี่เป็นคนทำกับข้าวอร่อย
คือหลักจริงพี่แบบ
เหมือนว่าตัวเองเป็นคนที่มีอะไรดีอยู่ตัว
เรายังไม่กล้าเรายังไม่มีองค์ประกอบคือแบบ
เขาเรียกอะไรบริหารใช่ไหมบริหาร สิ่งที่เรามีอยู่ให้ให้มันต่อยอด
คือประเด็นคืออยากจะมาได้ความรู้ที่มันที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้น
หลังจากนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า
จะมีแผนอบรมหลักสูตรแม่บ้านมืออาชีพ
ในวันที่ ห้า ถึง เจ็ด มีนาคม สอง
ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
พัฒนาทักษะการดูแลรักษาและทำความสะอาดพื้นผิวประเภทต่างๆ
การทำความสะอาดห้องน้ำอย่างถูกวิธี
โดยจะมีบริษัทเอกชนมาเปิดบูธหล่อรับสมัครงานทันทีในวันอบรม
ผู้มีรายได้น้อยที่ผ่านการอบรมหลักสูตรพัฒนาวิชาชีพแล้ว
จะได้รับเกียรติบัตรผ่านการอบรมเพื่อนำไปต่อยอดอาชีพที่ตนเองถนัดต่อไป
โดยกระทรวงพาณิชย์จะใช้โมเดลนี้ในการฝึกอบรมอาชีพในเดือนพฤษภาคม